พี่นี่ไอดอลผมจริงนะเสียอย่างเดียวผมเนี่ยกลัวเจ็บ
ไม่งั้นเนี่ยผมทำแบบพี่แล้ว
คุณผู้ชมฮะนี่คืออะไรคุณวราพรมองไกลคืออะไร

ใช่ โอ้โหแต่เขาสักอย่างนี้นี่เขาต้องเจ็บมากเลยนะเพราะว่ามันละเอียดมากอะ
เสียอย่างเดียวผมไม่กลัวเจ็บไม่งั้นผมทำให้คุณวราพรดูแล้วสักอะ เนี่ยฮะ โอ้โห
ช่างสักลายเนี่ยเขามาโพสต์บอกว่าขอบคุณที่ใช้บริการครับ
นี่คือแขนขวาของลูกค้าที่มาสักทะเบียนสมรสโอ้โหพี่สุดยอดนะครับ
สักลงท้องแขนแบบนี้คือเขาบอกว่ารายละเอียดเรื่องสีเรื่องอะไรในเป๊ะนะประกาศให้โลกรู้ว่าข้ามีเมียแล้วด้วยนั่น นั่นนั่ง คู่กันด้วย ทีมข่าวไปที่ร้านร้าน สักแก่งคอยที่สระบุรีครับไปเจอเจ้าของลายสัก พี่เจนรงค์วุ่นคงหรือว่าคุณบอลอายุสามสิบสี่แล้วนั่งข้างๆคือภรรยาคนสวยคุณจอยนะครับเจ้าตัโอ้โฮ นี่ โอ๊ยตายแล้ว อืม ค่ะ วโชว์รอยสักให้ดูอย่างภาคภูมิใจยิ้มไม่หุบเลยนะฮะบอกว่าอยู่กินกับเมีย